วันสุดสัปดาห์เราได้เห็นพฤติกรรมของตำรวจที่อาจจะไม่ค่อยดี
ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครปฐม
แต่มาดูเรื่องดีที่เขาชื่นชมตำรวจที่สพคลองลึกที่จังหวัดสะแก้วกันหน่อยนะฮะ
เติมน้ำมันให้เด็กสามพี่น้องนี้ไม่เอาตังค์ด้วย

แม่เห็นอย่างนี้ชื่นใจกว่าเยอะเลยนะครับ

เล่าบอกว่าตอนที่พวกท่านอำนวยการจราจร

สายตลาดโรงเกลือท่าข้าม

ขี่ซาเล้งกันมานะครับ
มุ่งหน้าไปไหนมุ่งหน้าไปตลาดลงเกลือก็เข้าไปถาม
พี่น้องกันอายุระหว่าง สิบถึงสิบสาม ปี
จะขี่ซาเล้งไปช่วยย่าขายน้ำเต้าหู้นะฮะ
ที่ตลาดลงเกลือแต่ซาเล้งดับดับทำไมอะน้ำมันหมดครับ
ตำรวจก็เลยอาสาขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อน้ำมันเบนซินใส่ขวด
เติมให้กับรถซาเล้งให้กับเด็กโดยไม่คิดเงินด้วยนะ
โอ้โหชื่นชมเนี่ยคือตำรวจชื่นชมเด็กก่อน
ตำรวจชื่นชมเด็กก่อนโอ้โหพวกหนูเนี่ยพวกเองเนี่ยเป็นเด็กกระตันอยู่
ตำรวจช่วยเลยพอผู้ปกครองของเด็กทราบเรื่องครับ
มาเลยครับขายน้ำเต้าหู้ใช่ไหมเอาน้ำเต้าหู้มา
เอาปลาท่องโกมามามอบให้กับตำรวจเพื่อเป็นการขอบคุณ
แล้วจะมาจ่ายเงินค่าน้ำมันคืนให้ด้วยตำรวจไม่รับฮะ
ไม่รับหมายถึงไม่เอาเงินคืนนะครับแล้วก็ยังจ่ายค่าน้ำเต้าหู้กับพระท่องโกให้ด้วย
โอ้โหเรื่องนี้ทำให้ชาวบ้านชื่นชมตำรวจกันเป็นอย่างมากครับ
แล้วก็บอกอีกว่านะฮะเด็กทั้งสามคนเป็นเด็กดีขยันกระตันยู
ช่วยย่ากับแม่ขายน้ำเต้าหู้นี่ครับกับเต้าหู้นมสดนะครับเป็นประจำ
ล่าสุดตำรวจสภคลองลึกลงพื้นที่ไปเยี่ยมบ้านของเด็กด้วยนะครับ
พบว่าครอบครัวนี้อยู่กันค่อนข้างลำบากนะฮะต้องอาศัยอยู่ในห้องเช่าเดียวกัน
เดี๋ยวจะหาทางช่วยเหลือต่อไปนี่แหละฮะบ้านเมืองมีทั้งคนดีและคนไม่ดีครับ